ไปดูศึกชนโคที่นครศรีธรรมราชเงินเดิมพันสูงถึง
ล้าน ไม่น่าเชื่อว่าการชนโคมีเงินถึง โอ้
ล้านแล้วก็แซมซั่นแชมป์ห้าสมัยไล่ควิดคู่แข่งเลือด
บรรยากาศการแข่งขันชนโคที่สนามชนโคบ้านไซขาวอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นการแข่งขันโคชนที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ในรอบปี
ศึกแชมป์สงขราไปพบกับแชมป์นคร
แล้วก็มีนี่ชาวบ้านไปร่วมแห่ไปดูไปชมมากกว่าหนึ่งหมื่นคนสนามแทบแตกอะคุณ ค่ะ
ก็เนี่ยฮะฝนมันตกทั้งวันด้วยเมื่อวานก็มีการเอาโคเนี่ยไปชนกันนะฮะ
โอ้โหดูคนดิฮะ มันเยอะมากจริงครับ เยอะมาก
ส่วนคู่ที่ทุกคนรอคอยคือแชมป์ห้าสมัย
หรือว่าโคโนตท้องลายสุดรักของพยักษ์นำชัย
โดยมีเสียงปรบมือต้อนรับกันกระหึ่มดังสนาม
อันนี้ผมพยายามทำเสียงให้เหมือนคนภาคโคนะครับ
คือทั้งคู่เนี่ยเผชิญหน้ากันต่างแบบโอ้ยคึกขนองกู
นี่คุณดูนี่ ดูลักษณะเขาดิ ดูเขาเขาดูสวดทรงกล้ามเนื้อเขามันแบบ โอ้โห
นะฮะเนี่ยฮะแล้วจังหวะพอได้จังหวะแซมสั้นนะเอาเขาแหลมเนี่ยโค้ง
งัดเข้าไปที่คอนี่อยากฟังเสียงเขาภาคนะ
อยากสิ นะฮะแต่มันไม่มีเสียงมาเนอะอยากฟังเสียงเขาพากย์จะมันแค่ไหน
นะฮะสุดท้ายนะแซมซั่นเอาเขาเนี่ยแทงไอ้มงเข้าไป
ไอ้มงค์ก็โดนแทงกันไปเนี่ยขอเสียงหน่อยฮะขอเสียงบรรยากาศนิดหนึ่ง
นี่นี่นี่นี่ เออเอาควิดกันไปควิดกันไป นะฮะแล้วคนก็เชียร์กันตาม
ท่ามกลางสายฝนนะครับนะฮะสุดท้ายนะไอ้มงเขาโดนแทงอะ
เป็นแผลลึกเลยอะคุณตรงใต้หูเขาแล้วก็ถูกกดเข่าไว้แบบนั้น
อยู่สักประมาณห้านาทีแล้วก็สะบัดหลุดนี่วิ่งหนีเลยครับ
ไอ้แซมซั่นนี่คือโคแดงสิงสยามตามถือตัวนะ
วิ่งดีใจแบบนี้นะ นะฮะนะครับสุดท้ายนะไล่บี้กันไป
ไอ้โมงถอดใจวิ่งหนีแซมซั่นก็วิ่งไล่รอบสนามแซมซั่นตัวแดงๆเนาะ
มงสีดำวิ่งกันแบบนี้คือไม่เอาแล้วอะยอมแล้วอะ
นี่ครับจนกรรมการต้องประกาศให้แซมซั่นชนะคว้าเงินเดิมพัน
ล้านไปตามคาดครับนะพร้อมกับสร้อยคอทองคำอีกสิบบาท ค่ะ
นะฮะแล้วก็เสื้อสามารถได้แชมป์สนามชนโคบ้านทรายขาว
จนนายชาคิดรองสวัสดิ์นายกสมาคมกีฬาชนโคแห่งประเทศไทย
เขาก็มีเนี่ยคนนี้ไปมอบให้แล้วก็เซียนวัวเนี่ยฮะ
แล้วก็คนที่เล่นฝ่ายแซมซั่นก็ชนะเสียงเฮกันไปนะครับ
ส่วนเซียนนอกเขาบอกว่าคือต้องพูดความจริงว่า
มันมีการพนันแข่งขันกันในรอบสนาม
แล้วเงินสะพัดในสนามนี้ร่วมหนึ่งร้อยล้านบาท

เราย้ำว่าเราไม่สนับสนุนให้คุณผู้ชมเล่นการพนันทุกรูปแบบ
แต่ว่าอันนี้เป็นบรรยากาศเรื่องของการแข่งขันชนโคนำมาฝากแบบนี้
แล้วก็มีเงินเดิมพันธุ์จากการแข่งขันนี้ ยี่สิบ ล้านด้วยกัน